คือชาวบ้านเนี่ยเขาคุยกันบอกว่าเอ๊ะ

พอไปตามดูเท่านั้นแหละคุณผู้ชมค่ะ
เจอซากสุนัขเพียบเลยอะโอ้โห
เยอะมากนะถูกทิ้งอยู่ที่ป่าริมถนน
แล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นคลุ้งเลยค่ะก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ
ตำรวจตอนนี้ก็เลยแกะรอยแล้วก็เร่งหาเบาะแสเลยค่ะ
ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรแล้วใครเป็นคนทำ
เมื่อวานนี้ชาวบ้านย่านพระประแดงจังหวัดสมุทรประการรีบแจ้ง
เจ้าหน้าที่บอกว่าช่วยมาตรวจดูหน่อยเถอะมีซากหมาตายเยอะมากเลยนะคะ
ถูกทิ้งไว้ในป่าริมถนนทหารเรือชุดรักษาความสงบเรียบร้อย
ประจำอำเภอก็เลยร่วมกับเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองรัฐหลวง
แล้วก็ตำรวจภูทรพระประแดงตรวจสอบเลยค่ะ
อยู่ในซอยสุขสวัสดิ์เจ็ดสิบแปดแยกห้านะคะ เขาบอกว่าเจอซากสุนัขเยอะมาก
มีทั้งซากกระโหลกโครงกระดูกลักษณะเนี่ยเหมือนถูกแยกชิ้นแล้ว
นำใส่ถุงพลาสติกแล้วก็ทิ้งอยู่เกลื่อนทั่วบริเวณกว่าสองไร่ค่ะ
ซึ่งจริงตรงนี้เป็นพื้นที่ของเอกชนนะแต่ก็ยังไม่มีใครมาปรับพื้นที่หรืออะไร

นายสกลวุฒิสุขสมบัติชาวบ้านที่พบซากสุนัขเนี่ยเขาบอกว่า
ได้กลิ่นเหม็นเน่าคล้ายซากศพมาสองอาทิตย์แล้ว
เดินผ่านตรงนี้ทีไร เอาเสื้ออุดยังไม่หายเลยอะ
กลิ่นมันเหม็นมากแล้วก็รุนแรงขึ้นทุกวันทุกวัน
เลยตัดสินใจเออดูหน่อยเถอะมันต้องมีอะไรแล้วล่ะ
เดินเข้าไปดูในป่าย่าก็เจอถุงพลาสติกค่ะ

กระโหลกเอยกระดูกเอยประมาณสักห้าสิบซากได้
บางส่วนแห้งบางส่วนเหมือนเพิ่งถูกชำแหละมา
อดคล้องกับนางต้อยติ่งสุขสมบัตินะคะ
ก็บอกเหมือนกันว่าอยู่ที่นี่มานานกว่าสี่สิบปีแล้ว

ก่อนหน้านี้เนี่ยกลิ่นเหม็นโชยมาแรงมาก
ต้องใช้ผ้าปิดจมูกเอาพัดลมเปิดไล่ก็ไม่หาย
เลยบอกลูกบอกแม่ทนไม่ไหวแล้วอะ
มันต้องมีอะไรตายแน่ไปดูหน่อยเถอะ
กระทั่งลูกเนี่ยแหละค่ะไปดูแล้วก็เจอว่ามีซากสุนัขตายอยู่ใกล้ๆกัน พัดลมตัวนี้ต้องต้องปิดเพราะมาดูดกลิ่น
มาต้องไปเปิดข้างในนู่น อาศัยยกเปรนี่มานอนตรงนี้ เออตรงประตูนี่ต้องปิดเอาไว้ใครมาเรียกก็ลุกออกมาขายนะมันเหม็นอะมันเหม็นมากอะยิ่งแดดจัดๆอย่างเงี้ยถ้าฝนตก
มาหน่อยนะมันจะ อะไรล่ะ มันก็เหม็นนะดิเออ กลิ่นมันแรงแรงก็เลยเข้าไปดู
ก็เห็นกองกระดูกกระโหลกศีรษะเนี่ยเยอะมาก
แต่เมื่อวานมันหนักไงเมื่อวานมันหนักอะ
ก็เลยเฮ้ยทำไมมันกลิ่นมันแรงเยอะจัดแล้วทำนองนี้
เลยเดินเข้าไปเข้าไปหน่อยในป่าก็ดูเออ
มันมีเป็นถุงอยู่เป็นถุงแล้วทิ้งเป็นหย่อมของมันอยู่
มันก็เลยเขียเอาเหล็กเขียดู
เปิดมาก็เป็นศีรษะของสุนัขทั้งนั้นเลย
ตกใจไหมคะว่าซากสุนัขเยอะ
ตกใจเพราะจริงเราไม่คิดนะว่าทำไมคนมันมาฆ่า
แบบเป็นหมาที่สุนัขหมาคุ้มครองอยู่แล้วอะ

แต่ที่มองมองประเด็นก็คือ เอาไปค้าขายแร่ไปขายมั่งอะไรทำมั่งถ้าเอามากิน
ถ้าเอาแบบคนธรรมดามากินอย่างเต็มที่ก็ตัวเดียวอะ
มันก็นั่นอยู่แล้วแต่นี่มันไหลเยอะไงมันไหลหัวมากเลยอะ

ตำรวจเองก็เตรียมลงพื้นที่สืบสวนหาเบาะแสและข้อมูล

จะได้สอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
แต่เบื้องต้นรู้มาว่าในซอยนี้ไม่มีกล้องวงจรปิด
กำลังจะถามว่าเดี๋ยวคงไปต้องไปหาดูกล้องวงจรปิดแต่ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีอาจจะต้องไปดูปากซอยหรือว่าพื้นที่ใกล้เคียง
ดูว่ามีใครแบบขับรถแล้วมีถุงพลาสติกเยอะมาหรือเปล่า

ว่ามีความเป็นมาอย่างไรสำหรับซากสุนัขเหล่านี้ที่พบค่ะ